ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง
ของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเวลาที่คนเรามีความรักนี้
มักจะบอกว่าโลกเป็นสีชมพู
แต่นั่นอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริง
อาจจะเป็นความรักที่ฉาบฉวยก็ว่าได้นะครับ
เพราะรักแท้จะเห็นได้ชัดเจนเมื่อยามที่ทุกข์จนถึงที่สุด คน
ที่ไม่ทิ้งกันนั่นแหละครับคือคนที่รักกันอย่างแท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวของภรรยาผู้ที่มีความรักแท้ต่อสามีไปชมเรื่องราวพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนเคยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะ

พอจะมีเงินปลูกบ้านนะคะ แต่ว่าสามีล้มป่วย
ความฝันนั้นก็พังทลาย บ้านก็ยังปลูกไม่เสร็จ จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉัน
สามีเป็นเส้นเลือดในสมองรั่วมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก
เขาเดินไม่ได้พูดก็ไม่ชัดไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ พอเขาล้มป่วยเราก็ต้องกลับมาดูแลกันอยู่ที่บ้าน
สองค่ะก็ความรักไปด้วย
ช่วงที่รับเหมาก่อสร้างอยู่กับแฟน ตัวฉันเองก็มีอาการปวดหัว
ปวดมากคิดว่าตัวเองเป็นไมเกรนหรือไม่งั้นก็ทำงานตากแดดมาก

ปวดจนแบบเหมือนหัวจะระเบิดให้ได้อะ
แล้วไปหาหมอหมอก็พบว่าเป็นเนื้องอกในสมอง

หลังจากการผ่าตัดครั้งนั้นแล้ว
ร่างกายก็ปกติทุกอย่าง

ขณะที่ฉันกำลังขับรถไปซื้อของที่หน้าปากซอย
ขับไปได้ประมาณครึ่งทาง

มารู้สึกตัวอีกทีก็คือมีคนช่วยเข็นรถขึ้นมาจากทุ่งนาค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น คุณหมอได้ทำการส่งตัวไปเอ็กซเรย์
แล้วก็พบว่าก้อนเนื้อมันได้เกิดขึ้นใหม่
และทำการผ่าตัดไม่ได้ เพราะว่าถ้าทำการผ่าตัดมันก็จะไปกระทบกับสมองส่วนดี
ความลำบากของเขาก็ถือว่า
ลีเป็นหัวหน้าครอบครัวมาป่วยติดเตียง
ยังมีภรรยามาป่วยอีกคน
ก็ ไปใหญ่เลยค่ะที่บ้าน
ตอนนี้ในบ้านก็แย่ค่ะ
คือรายได้ก็มาจากลูกชายคนเดียว
หลังจากพ่อป่วยมาก็แย่เลยครับ
เงินก็ไม่ค่อยจะมีต่างกันแต่ก่อนเยอะเลยครับ

บางวันก็มีงานบางวันก็ไม่มีงาน
ลำบากมากค่ะ มากถึงขนาดที่ว่า
บางวันนี่เงินไม่มีให้ลูกสาวไปโรงเรียน
หลายอย่าง เห็นมาไปแจ้งเยอะ ลาคิดจะดู มันจะบอก
หนูอยากให้พ่อแม่สบายกว่านี้ค่ะ
เพราะว่าพ่อกับแม่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ
หนูรักพ่อกับแม่มากค่ะ
นึกน้อยใจในโชคชะตาชีวิตเจ้าของ

สามีเป็นแล้วไอ้ค่ะตัวเราก็ยังมาเจอโรคร้ายอีก
ซึ่งตอนนี้หมอเขาก็บอกว่า
เราต้องทำการรักษาด้วยการทำเคมีบำบัด
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายมากน้อยขนาดไหน
ถ้าค่าใช้จ่ายในการรักษาสูง

จะไม่มีเงินไปรักษา
คุณหมอบอกว่าถ้าเราไม่ได้รับการรักษา
เราก็อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่นาน
กังวลแม่นี่นะครับกลัวแกจะอาการทรุดลงกว่าเดิมอย่างนี้

ก็ช่วยแบ่งเบาทุกอย่างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะช่วยดูแลพ่อพาพ่อเข้าห้องน้ำก่อนไปทำงานอย่างเงี้ย
พ่อแกเขาก็บ่น ว่าทำไมเขาต้องมาเป็นภาระคนอื่น
ไม่เคยคิดว่าเขาเป็นภาระสักนิด

ถ้าไม่มีเขาแล้วเราคงไม่มีทุกวันนี้

จะมีจะจนยังไงเราก็จะสู้ด้วยกันไปกอดคอด้วยกันไป
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งแหละ
ก็หวังสาวเกี่ยวกับคนกี่คน
นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับคุณผู้ชมเมื่อต้องเผชิญหน้ากับวิกฤต ความรักก็คืออาวุธที่สำคัญที่ครอบครัวใช้ฝ่าฟันไปด้วยกันและมันต้องผ่านไปให้ได้ เหมือนกับครอบครัวนี้ครับอยู่ที่นี่แหละครับครอบครัวของพี่แรมจากจังหวัดพิษณุโลกครับ พี่แรมสวัสดีครับ

วันนี้พี่ลีไม่ได้มาด้วยนะครับพี่ลีก็คือ สามีแล้วก็เป็นเสาหลักของบ้าน
เพราะว่าไม่สามารถที่จะมาได้ก็อย่างที่เห็นในภาพเรื่องราวชีวิต
ก่อนที่พี่ลีจะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ย ครอบครัวเราพอมีพอกินไหมฮะ

รับเหมาก่อสร้างฉาบปูนเนี่ยค่ะ

วิกฤตนี่มันมาเกิดขึ้นปีไหนเนี่ยครับ
ก็ตอนที่พี่เขาล้มป่วยอะค่ะ
เหตุการณ์มันก็คือพี่ลีเป็นยังไง?
ตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้อยู่อะค่ะ

พี่ก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะ
แต่ว่าพี่เขยเนี่ยที่อยู่กับตัวสามีพี่เนี่ย

ว่าไม่รู้ว่าทิลีเป็นอะไรไม่รู้
ก็เลยวิ่งกลับมาดูกันมาเห็นที่พี่เขานอนแล้วแบบ
เก่งแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วอะค่ะ

เห็นบอกว่าลิ้นจุกปากเลยแล้วก็
แต่ว่ามันไม่สามารถผ่าตัดได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้แกนสมองเลยค่ะ แล้วพอรู้สึกเอ่อพอได้ยินงั้นรู้สึกยังไงพี่แรม

คือมีความหวังกันว่ากำลังจะสร้างบ้าน ใช่ค่ะ

เก็บเล็กผสมน้อยบ้านกำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจะเป็นหลังแล้วนะครับ
ตอนนี้พอเสาหลักอย่างพี่ลีล้มไปคนหนึ่งก็คือพังหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ค่ะ

เมื่อก่อนพี่ก็ยังลุกนั่งได้อะไรได้

เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนขึ้น

เดิมที่เคยลุกขึ้นแบบใช้พยุงสี่ขาเดินได้

แรมเองก็เห็นบอกว่า
ร่างกายก็ใช่ว่าจะปกตินะ

ตอนนี้ระยะที่สี่ค่ะและผ่าตัดไปแล้วครั้งนึง

ตอนแรกมันอยู่ที่ผนังเหมือนผนังกระโหลก

แล้วเหตุการณ์ไหนที่พี่แรมขับรถมอเตอร์ไซค์ไป

คือหมอนัดตรวจพอดีแล้วก็ไปเล่าให้หมอฟัง
แต่มันเกิดลึกกว่าตัวเดิมที่เกิดที่ผ่าออกไปแล้ว
ขอโทษแล้วตอนนี้ล่ะก็ยังอยู่

กลัวว่าจะอยู่ดูแลเขาไม่ได้
ถ้าเราเป็นอะไรไปสักคนแล้วพี่เขาจะอยู่ยังไง

กลัวไม่มีคนดูแลพี่เขา
พี่เขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ตอนนี้ก็กลายก็เป็นเสาหลักของบ้าน

คุณพ่อกายช่วยทำอะไรบ้างลูกตอนนี้
ก็ทำงานแล้วก็หาเงินเข้าบ้านอย่างนี้ครับ

หนูต้องหากินคนเดียวในตอนนี้
แล้วทุกคนฝากชีวิตไว้กับกาย

แต่ก่อนพ่อเขาก็พ่อกับแม่เขาก็ หาเลี้ยงเรามาแล้ว
ถึงเวลาก็ตอบแทนพระคุณท่านครับ
ตอนนี้ต้องรักษากำลังใจซึ่งกันและกัน
ผู้หญิงคนนี้ก็ใช่ว่าจะแข็งแรง
สองคนเนี่ยพ่อและแม่นี่จากที่พี่ดูอะนะ
เหมือนกับเขาบอกว่าไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกัน

ก็รักครับเป็นห่วงเขา ไม่อยากให้เขาเหนื่อย

เหนื่อย
นะลูก แล้วเราก็ต้องสู้เนาะลูกเนาะ เพื่อ
หนูรักแม่มาก
โบ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรอะลูก

เป็นพยาบาลเหรอลูกทำไมถึงอยากเป็นพยาบาล
หนูจะได้รักษาทุกคนค่ะ

เวลาเขาเห็นคนที่เขารักเจ็บไข้ได้ป่วย

แนนมาช่วยเหลือบ้านหลังนี้ยังไงบ้างครับ
ก็จะมาช่วยในแบบกวาดบ้านทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำไมถึงคิดมาช่วยครอบครัวนี้อะแนน
อยากแบ่งเบาภาระเขามั่งค่ะ
หนูเป็นห่วงเขา
คือบางทีเขาป่วยอะไรอย่างนี้

หนูก็อยากเข้ามาช่วยเขาอย่างในด้านหนึ่ง

แต่ว่านี่แหละมันคือน้ำใจ

และเราเห็นแล้วเนี่ยบนจริงนะแม่
ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเรามีทุกข์มันก็ทุกข์นะ

เราจะอยู่ยังไงให้เรามีความสุขได้บ้างในวัน
แม่ต้องดึงกำลังใจกลับมาให้ได้นะครับ
ตอนนี้บ้านเรามีหนี้สินอะไรบ้าง
ก็มีหนี้ที่เอามาปลูกบ้านแล้วก็
หนี้ที่เอามารักษาพี่เขา
ถ้าวันนี้มีเงินสักก้อนหนึ่งพี่แรม

โครงการนะคะก็คือจะไปต่อหน้าบ้าน
เพราะว่าพี่เขาเนี่ยถ้าร้อนมาก
กลัวเลือดพี่เขาจะรั่วเพิ่มขึ้นอีก
แล้วก็จากนั้นก็จะเอาไปรักษาพี่เขาค่ะ

ก็พอประมาณค่ะแสนประมาณแสนห้าแสนสี่แสนห้านี่แหละค่ะ
แล้วทำไมแม่เอาเงินไปรักษาตัวเราเองก่อน
พี่อยากจะ ทำให้ ชีวิตเขาดีขึ้น พี่ก่อนที่พี่จะตาย พี่ก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตพี่จะอยู่อีกได้นานอีกเท่าไหร่ ไม่เป็นหรอกนะทั้ง
เอาใจช่วยแล้วขอให้มีปฏิหารนะครับ
ให้พบหมอดีและยาดีนะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้นะเด็กด้วยนะลูกนะ
คุณผู้ชมครับถ้าเรารู้ว่าเราเดินทางมาถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
สิ่งที่เราอยากจะทำและฝากเอาไว้บนโลกใบนี้คืออะไร

เธออยากจะให้ชีวิตที่เหลือของสามีเธอ
อยู่ในบ้านที่เคยอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็น

และนี่ก็คือความรักที่ผมเห็นได้จากเรื่องราวของครอบครัวพี่แรมครับ
ช่วงหน้ามาเป็นกำลังใจให้พี่แรมตอบคำถามเพียงสี่ข้อให้สำเร็จ
โจทย์ที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวพี่แรมโดยเฉพาะ
เพื่อพิชิตทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
แกะถั่วลิสงให้ได้
ห้าสิบเมตรภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับ
พร้อมนะเริ่มจับเวลาครับ
เอาเริ่มแถวที่สี่แล้วกาย